ส่วนกลางดึกที่ผ่านมาแถวพหลโยธินปากซอย หกสิบห้า นะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุ
ถือว่าร้ายแรงเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่คาดว่าน่าจะเมาแล้วขับค่ะ
พุ่งชนด่านตรวจที่สำคัญมีตำรวจเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ตำรวจนครบาลพหนโยธินก็เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุนะคะ
ฮอล์บริเวณถนนพหลโยธิน ปากซอยถนนพหลโยธิน หกสิบห้า ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ดาบตำรวจอนุสรณ์มโนเล็ก
ผู้บังคับหมู่งานจราจรถูกชนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่

รถจักรยานยนต์หนึ่งคันถูกชนได้รับความเสียหายค่ะ
สอบถามนายจตุรงเหล็กไหลผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ตกเป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตามปกติ
พอไปถึงจุดเนี่ยเห็นว่าตำรวจเขากำลังตั้งด่านตรวจกวดขันวินัยจราจร
ก็ถูกเรียกให้หยุดนะคะเพื่อขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย
เขาก็หยุดพอตรวจเสร็จปุ๊บตำรวจก็ปล่อยไป
ทีนี้จังหวะที่นายจตุรงค์กำลังที่จะออกรถเนี่ย
พุ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเข้ากับท้ายรถของเขาค่ะ
ทำให้รถเขาแล้วก็ตัวเขากระเด็นตกลงไปที่ร่องข้างทาง
ก็ไปชนเข้ากับดาบตำรวจอนุสรอย่างจัง
ลากร่างของดาบตำรวจติดเข้าไปใต้ท้องรถ
รวมถึงยังพุ่งเลยไปเฉียวชนรถคันอื่นอีกหลายคันเลยทีเดียวค่ะ
รถคันที่ว่ามาไวของคนปุ้มเดี๋ยวเขาก็ไป
กับแกอย่างเงี้ยแกก็ถาม มีใบขับขี่ไหมมีบัตรประชาชนไหมบ้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แกก็ปล่อยผมบอกว่าไปไปจังหวะนั้นน่ะที่ว่าผมกำลังจะคร่อมมอไซค์เนี่ยรถคันที่ว่าเนี่ยมาไวเนี่ยชน ตู้มเดียวแล้วก็ไปนู่น กระเด็นรถผมก็เข้าป่าไปเลยแล้วก็

นิดเดียวเฉียวขาไปหน่อยเดียว
ชื่อว่านายฐานปกิจสุปินะวัย ยี่สิบสอง ปี

เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล
เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน
โดยนายฐานประกิจคนนี้เนี่ยไม่เซ็นยินยอมให้โรงพยาบาลเจาะเลือด
และไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ

คนนี้น่าจะมีอาการเมาแล้วขับ

แล้วเตรียมแจ้งข้อหานักคือเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตามพระราชบัญญัติการจราจรฉบับใหม่ค่ะ